คุณผู้ชมสาวที่ชุมพรนอนอยู่ในห้องกับลูกสองคน
จู่คนร้ายใส่ไอ้โม่งบุกเข้ามาสาดน้ำกดใส่ห้อง

ไม่รู้ว่าคนร้ายจงใจ ต้องการจะทำให้เธอเสียโฉม

นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เธอนั้นแหม่กำลังวิตกกังวลเลย
คือเมื่อวานนี้บ่ายตำรวจเข้าไปก่อน
ตำรวจสพสวีเดินทางไปที่บ้านหลังนี้
นะฮะอยู่ที่ตำบลท่าหินที่ชุมพรเนี่ย

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตี๓

ชื่อว่าคุณวิภาวดีหนูอิ่มอายุสามสิบปี
นอนอยู่กับลูกลูกชายวัยเจ็ดขวบกับลูกสาววัยเก้าขวบก็นอนอยู่ด้วยกัน

แก้มขวากับแขนสิครับ

กางเกงขาดแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนสิ
เออคือบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในซอยเขาเขียวนะฮะ

ในห้องนอนนะมีรอยไหม้เพราะว่าน้ำกรดมันกัดฉีกขาดเต็มไปหมด
ที่พื้นปูนหน้าห้องก็มีรอยคล้ายกับน้ำกรดมันกัดนะฮะ

ส่วนประตูห้องนอนนั้นไม่ได้มีรอยงัดแงะอะไรนะครับ
ไม่เห็นมีใครเข้าออกตอนเกิดเหตุเลย

นะไปถามญาติผู้เสียหายชื่อว่าคุณสุนิสาหนูอิ่ม

ที่ผู้เสียหายบอกว่ามีคนร้ายสวมไอ้โม่งปกปิดใบหน้าเนี่ยไม่ทราบ
ผู้หญิงหรือผู้ชายบุกเข้ามาก่อนหลบหนีไปเนี่ยแต่สิ่งที่ทำให้ญาติงงงงงและติดใจก็คือว่า ผู้เสียหายบอกว่าคนร้ายปีนเข้ามาทางหน้าต่างข้างห้องพัก
แต่พอไปดูอ้าวหน้าต่างก็ล็อกอยู่นี่
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนร้ายปีนมาจริงหน้าต่างมันต้องเปิดสิ
เออญาติก็ถามซ้ำเดี๋ยวนะแน่ใจเหรอว่าปีนทางนี้
ผู้เสียหายบอกว่าก็คนร้ายปีนเข้ามาทางหลังคาห้องน้ำ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าปีนมาทางหน้าต่างแล้วนี่เปลี่ยนมาเป็นปีนทางหลังคา

ญาติเริ่มงงเมื่อกี้หน้าต่างอันนี้หลังคาห้องน้ำ
ทำไมพูดไม่ตรงกันประกอบกับที่บ้าน
มันไม่มีร่องรอยงัดแงะใดๆ ก็ไม่รู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะครับคุณผู้ชม อ้าวพี่สาวคนเจ็บบ้างคุณสุพรรณีหนูอิ่มบอกว่าเชื่ออย่างนี้แล้วกันเหตุที่มันเกิดขึ้นกับน้องสาวน่าจะไปเชื่อมโยงกับคุณนิพนธ์หนูอิ่มอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นพ่อ อ๋อค่ะ อ้อ

แล้วก็สาดน้ำกรดใส่ขนาดตอนนั้นพ่อหลับอยู่แล้วพ่อบาดเจ็บสาหัส
พ่อเคยโดนแบบนี้แล้วมีบาดแผลทั่วร่างกายและตาซ้ายก็บอด
ต้องนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับพ่อเขาเนี่ยนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมคือคืน
ต่อเนื่องเช้ายี่สิบห้า แล้วเดี๋ยววันพรุ่งวันนี้แหละจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว ค่ะ
ซึ่งเอาล่ะเดี๋ยวตำรวจจะนัดกันไปเจอแล้วไปฟังความคืบหน้า
ว่าเหตุการณ์จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ทางพี่สาวของคนเจ็บก็คิดว่าเอ๊ะต้องเป็นคนร้ายคนเดียวกันแน่เลย
แล้วต้องเป็นคนใกล้ชิดด้วยไหมคุณเพราะว่ามันดูร่องรอยการงัดแงะหน้าต่าง
ก็ไม่มี นั่นน่ะสิ มันชำนาญไปหรือเปล่า
แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การทำร้ายร่างกายตัวเอง
แต่ปมสาเหตุอันนี้จริงต้องรอนะรอให้ตำรวจตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่าในบ้านมีกล้องวงจรปิดมันจะรู้ทั้งหมดเลย
แต่ไม่มีไงเราไม่มีหลักฐานตรงนี้ทีนี้ทำยังไง

เดี๋ยวหน้าต่างเดี๋ยวหลังคาห้องน้ำมันก็ไม่ตรงนะฮะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ครับคุณอำภัยหนูอิ่มพร้อมลูกสาวกับญาติญาติ
เดินทางไปหาตำรวจติดตามความคืบหน้าของคดี
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบหารักฐานเพิ่มเติม
พยานบุคคลพยานแวดล้อมทั้งสองเหตุการณ์นะ
เหตุการณ์ที่เกิดกับพ่อแล้วก็ตัวเธอคนนี้ด้วยนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีอาญาแล้วมันอาจจะเป็นคดีที่เชื่อมโยงกัน
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้มากเพราะว่าเดี๋ยวเสียรูปคดี
สำหรับกล้องวงจรปิดข้างบ้านสองตัวตรวจสอบแล้ว
ไม่เจออะไรไม่เห็นใครในช่วงเกิดเหตุก่อนและหลังนะครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหนึ่งตัวเสียใช้ไม่ได้นะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยคนร้ายหรือบุคคลภายนอกเลย

เดี๋ยวลงพื้นที่ไปต่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านด้วย
ปมเหตุตอนนี้ตำรวจมุ่งไปที่
บุคคลใกล้ชิดกับผู้เสียหาย

เหตุการณ์ที่พ่อโดนสาดน้ำกรดและเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ส่วนจะเกิดความขัดแย้งเรื่องใดบุคคลใกล้ชิดคนใด

แล้วก็จะสืบหาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
หลักฐานก็ไม่มีแล้วก็คำให้การก็ไม่ได้ตรงกัน